ที่คอนโดแห่งหนึ่งแถวสุขุมวิทยี่สิบสองนะฮะคือลูกบ้านในคอนโดบอกว่าชายชาวต่างชาติคนนี้เนี่ยอยู่ดีๆก็คลุ้มคลั่งนะใช้ไม้ใช้เหล็กเนี่ยเดินตีเดินงัดตามห้องต่างๆฟาดไปตามพื้นด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยนะฮะ
นี่ฮะ ออกมาถ่ายคลิปเป็นหลักฐานกันเนี่ยพอชาวต่างชาติคนนี้เห็นเดินปรีใส่เขาเลย ต้องรีบกลับเข้าห้องนะครับ ค่ะ
นี่เป็นคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งที่ซอยสุขุมวิทยี่สิบสองนะฮะเขตคลองเตยกรุงเทพ

เสื้อสีฟ้ากางเกงขายาวถือท่อนเหล็กนะครับ
คือเคาะตามพื้นตามผนังตามกำแพงตามห้องต่าง
นี่ไปกดไปกดสัญญาณกดกริ่งห้องอื่นเขา
คือเขากลัวกันหมดนะฮะเป็นใครใครก็กลัวนะครับ
มีผู้หญิงที่อาศัยอยู่ในคอนโดเนี่ยออกมาถ่ายคลิปเป็นหลักฐานนะครับ
คลิปชื่อไมเคิลเป็นชาวอเมริกัน มาเช่าคอนโดพักอาศัยอยู่ที่นี่คือก็อยู่มา
หลายปีแล้วนะ เมื่อก่อนก็ จิตใจดีน่ารักเป็นมิตรนะก็ดูปกติดี
จนกระทั่งเดือนที่ผ่านมานี่แหละตั้งแต่ต้นปีเนี่ยนะฮะ
ต้นเดือนมกราคมเนี่ยไมเคิลเริ่มนิสัยเปลี่ยนไป

อยู่ก็คลุ้มคลั่งอารวาสแบบไม่ทราบสาเหตุแบบนี้
แต่ก่อนหน้านี้จะทำลายข้าวของอยู่ในห้องของตัวเองนะ
คืออยู่ในห้องตัวเองแน่นอนว่าเสียงเนี่ยมันก็ดังรบกวนคนอื่น

กลางวันกลางคืนเนี่ยเสียงดังเต็มไปหมด
แต่วันนี้เนี่ยออกมาอย่างนี้เลยฮะ
เขาก็กลัวกันก็โทรแจ้งตำรวจนะครับ
นี่ฮะคือก่อนหน้านี้ก็แจ้งนะ
แต่ตำรวจก็มาบ้างไม่มาบ้าง
หรือบางทีมาเนี่ยพอมาถึงมาเจอไมเคิล
ไมเคิลก็แบบนิ่งปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น

มาถึงนี่เจอกำลังแบบคลุมคลั่งอยู่เลย
ก็เลยนำตัวไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักนะครับ

คนที่เป็นรอปภที่คอนโดนะครับ
บอกว่าชาวต่างชาติคนนี้พักอาศัยอยู่ที่คอนโด
เมื่อก่อนนิสัยปกติดีนะไม่เคยมีเรื่องอะไรกับใคร

แล้วดูลักษณะแบบอารมณ์รุนแรงขึ้นเรื่อยด้วย
เขาเครียดเขาคั่งนะครับ
เขาทุบของทุบอะไรในห้องของเขา
รบกวนลูกบ้านลูกอะไรอย่างเงี้ย การก่อเหตุนี่ก่อแบบ
ก็คือก่อทุบของเสียงดัง
แล้วช่วงหลังก็มีถือเหล็กถืออะไรออกมา
รบกวนนอกบ้านแล้วก็ไปทำห้องนั้นห้องนี้ห้องอื่นเขา
ทำแบบจนเขากลัวกันหมด
ใช่ แล้วเหมือนเป็นมีอาการ

คือเขาเครียดเขาอะไรแบบผิดปกติ
เขาเป็นประสาทอะ ก็คือ แบบว่าต้องบ้า
คือวันนี้สอนอทองหล่อมานำตัวไปที่โรงพักสงบสติอารมณ์
แต่ว่าลูกบ้านที่คอนโดเขาก็ยังกังวลกันอยู่
ว่าเออสมมุติอารมณ์ดีเรียบร้อยปกติ
แล้วกลับมาที่ที่คอนโดแล้วเกิดเป็นอีกจะทำยังไง

เป็นอาการทางจิตประสาทหรือเปล่าต้องไปบำบัดไหม

ต้องไปดูในห้องเขาหน่อยว่าเออมันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า